ไปดูความทุกข์ร้อนของหญิงสาวที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยนะคะ
นำเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คือก่อนหน้านี้เธอบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ

นำคลิปเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเธอ
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าคือก่อนหน้านี้ค่ะมีผู้ชายแอบย่องเข้ามาในบ้านของเธอ
เอาล่ะตอนนี้มันยังไม่เกิดเหตุร้ายขึ้น
แต่วันข้างหน้าใช่ว่าจะการันตีได้ว่าเหตุร้ายมันจะไม่เกิด
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอไม่สามารถดำเนินคดีได้
เธอก็เลยตัดสินใจเอาล่ะโพสต์เฟซบุ๊กมาซะเลย
นะคะ ถือว่าบุกรุกยามวิการไหม?
ชายคนหนึ่งค่ะกำลังย่องเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มีการนำเก้าอี้มาปีนขึ้นไปแล้วก็ไปหันกล้องวงจรปิด
หนีทำแบบนี้ทำไมลักษณะแบบนี้มันก็เป็นพิรุษอยู่แล้ว
ว่าคุณอาจจะก่อเหตุอะไรที่ไม่ดีได้เห็นไหมเนี่ยภาพชัดเจนมาก
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปนะคะ
ไปตรวจสอบบ้านจุดเกิดเหตุเป็นบ้านของนางบุญหลาย
สายแสนอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ให้หลานสาวนำมาโพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียนกับประชาชน
ร้องเรียนกับชาวเน็ตร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ทีนี้เราไปพูดคุยกับนางบุญหลายนางบุญหลายเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณต้นเดือนมกราคมหกสอง
คนร้ายเข้ามาในบ้านมุดเข้ามาทางหลังบ้าน
แล้วก็เข้าไปในห้องนอนเข้าไปในห้องนอนไม่พอนะ
ไปเปิดมุ้งค่ะแล้วก็ดึงผ้าห่มออก
พร้อมกับลูบคลำคลำลูบคลำคลำขา
ลูกสาวของเธอค่ะลูกสาวของเธออายุสิบเจ็ดปี
คุณบุญหลายเล่าต่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เธอก็นอนอยู่กับลูกสาวนะตกใจตื่น
ขึ้นมาเห็นคนร้ายทำยังไงทราบไหมคะ
คนร้ายไปเอาคัทเอาท์ไฟลงเพื่อให้ไฟมันมืดมันดับ
แล้วสุดท้ายก็อันตฐานหนีไปกับความมืดค่ะ
ตอนเช้าคุณบุญหลายบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจ
มาเก็บลายนิ้วมือแฝงเรียกผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
มาเก็บลายนิ้วมือแต่พอไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบ
ตำรวจบอกว่าก็เลยไม่สามารถดำเนินคดีได้

ตัดสินใจค่ะติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสองตัว
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยเอาล่ะมันไม่สามารถที่จะป้องกันขโมยได้
แต่อย่างน้อยมันก็สามารถป้องปรามได้
มันเป็นหลักฐาน มันเป็นหลักฐานได้

ก็เลยติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสองตัว
จากนั้นคุณบุญหลายเล่าต่อค่ะ
ก็ยังไม่วายนะมีคนมาแอบดูลูกสาวอาบน้ำอีก
ก็เป็นคนเดิมนั่นแหละเข้ามาในบ้าน
จนกระทั่งเจ็ดพฤษภาคมเดือนที่แล้วที่ผ่านมา
คุณบุญหลายลูกสาวออกไปเก็บเห็ดตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน
แล้วเอาเห็ดไปขายที่ตลาดกลับมาบ้านตอนเช้าตรู่
มาพบค่ะเนี่ยชี้ให้ดูแบบนี้
กล้องวงจรปิดมันแงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้า
ถามว่ามันจะแงนเองไหมก็คงไม่อะนะ
ตัดสินใจไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดู
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเห็นคนร้ายเข้ามาในบ้าน
ช่วงสักประมาณตีหนึ่งครึ่งแอบเข้ามาทางหลังบ้าน
แล้วก็ย่องมาเอาเก้าอี้เหยียบขึ้นไปปรับกล้องวงจรปิด
ตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้าน คือตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยไม่ได้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ช่วงบ่ายตัดสินใจไปแจ้งความที่สพชื่นชม

ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนก็ยังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของคดีความ
ลูกสาวเธออายุสิบเจ็ดปีบอกว่าจริงเนี่ยตอนนั้นก็เห็นหน้าคนร้ายชัดเจนนะ
ตอนที่คนร้ายมาแอบดูเธออาบน้ำ
จดจำได้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
แต่ตอนนั้นมันไม่มีหลักฐานเอาผิด
เธอก็เลยบอกว่าตอนนี้แหมรู้สึกตัวเลยนะว่า
ถึงจะเป็นบ้านตัวเองเถอะอยู่ไปก็ไม่ปลอดภัยแล้ว

เข้ามาแอบดูหนูอาบน้ำค่ะ
ตอนนั้นหนูเห็นเป็นหนูเห็นหน้าเขาเลยค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิดเอาผิดเขาได้
แล้ว ต่อมาอะไรบ้าง ต่อมา ลวนลามอะไร เขาก็ ค่ะ
เข้ามาจับขาตอนนั้นหนูนอนกับพ่อกับแม่แต่เขาก็ยัง
ภัยค่ะอยู่แบบอยู่ก็ต้องระแวง จะทำอะไรก็ไม่สะดวก เขาก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
หนูก็ อยู่บ้านตัวเองก็ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเขาก็คิดว่าบ้านตัวเองเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
แต่ก็มาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
เนี่ยชัดเจนเลยทุกคนก็คิดแบบคุณแล้วล่ะค่ะ
บ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าบ้านต้องมา
เฉินกับปัญหาแบบนี้แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน

เอาล่ะเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้มีการ
เปลี่ยนตัวร้อยเวรเจ้าของคดีแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนแรกที่ไปแจ้งความคดีไม่คืบ
ก็เลยมีการเปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็คาดว่า
สพชื่นชมท่านดูอยู่ท่านจัดการให้เรียบร้อยนะ
มีคุณผู้ชมแนะนำมาบอกว่าอยากจะให้เจ้าของบ้าน
ปรับปรุงบ้านให้มันดูแข็งแรงมิชิดมากขึ้น
เพื่อให้คนร้ายเข้าบ้านยากมากขึ้น
ประตูผนังห้องน้ำประตูบ้าน

แล้วก็บอกว่าอะไรนะฮะ เลี้ยงพิษบูหรือบางแก้วไปเลยค่ะ

คุณผู้ชมก็ส่งมาได้แนะนำกันหน่อยนะฮะ